คุณผู้ชมค่ะสมัยนี้บอกเลยว่าถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วอยู่ในจุดที่แบบสำเร็จนะ
วันหนึ่งเนี่ยพอมองย้อนกลับไปเราอยากจะมอบสิ่งดีแบบที่เรารักที่เราชอบให้กับคนอื่นบ้าง
แบบขาดแคลนอยู่อย่างพี่แจ๊คเนี่ยพูดเก่งก็อยากจะไปเห็นไปเป็นวิทยากงวิทยากรใช่ไหม

ถูกต้องค่ะอย่างวงการลูกทุ่งวงการนักดนตรีเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาก็มีเหมือนกัน
กว่าจะมายืนอยู่จุดนี้กว่าจะมาเป็นนักร้องโด่งดังเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ลำบากลำบลเข้าใจคราวนี้
น้องที่แบบว่าขาดแคลนอุปกรณ์ต่างอยากจะเติมฝันมาเริ่มกันที่พี่เบิ้ลปฐุมราชกันหน่อย
บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้น้ำจิตน้ำใจงามมากนะคะ
หนุ่มคนหล่ออำนาจเจริญเบิ้ลปฐุมราชค่ะบอกเลยว่าเจ้าตัวเป็นคนที่ชื่นชอบดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานอย่างพินมากเลย
เรียกว่าถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ขอหยิบพินมาดีดครวนเพลงตลอด
โดยเฉพาะดีดให้หลานสาวตัวน้อยน้องมินตราได้ฟังแล้วก็แบบเต้นกันด้วยสนุกสนานคู่กันไปคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเบิ้ลก็ชื่นชอบการดีดกีต้าด้วยใช่ไหมเป็นเครื่องดนตรีคู่ใจไปไหนไปกันทุกเวที
เดี๋ยวนี้เบิ้ลเขาแบบว่าไม่ต้องพึ่งนักดนตรีนะเล่นเอง
และจากความชื่นชอบในเรื่องดนตรีคุณผู้ชมขาเจ้าตัวเข้าใจเลยบอกว่าเด็กที่ชื่นชอบดนตรีอยากจะเป็นเจ้าของเครื่องดนตรีสักชิ้นเนี่ยมันก็หลายตังค์เหมือนกันนะมันไม่ง่ายนะ
หากว่าที่บ้านกำลังทรัพย์ไม่พออีกงานนี้เบิ้ลบอกว่านึกถึงตัวเองสมัยก่อน
งั้นวันนี้พี่สำเร็จแล้วพี่อยู่ในจุดที่ให้ได้แล้วก็เลยขอให้น้องๆที่ชื่นชอบกีต้าเหมือนกันด้วยเป็นการแจกกีตาร์สิบตัวคุณผู้ชม
เจ้าตัวบอกว่าเข้าใจหัวอกเด็กที่รักในเสียงดนตรี
แต่ทุนทรัพย์ไม่พอเอาพูดง่ายตังค์ไม่พอซื้อ
ตัวเองเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนตอนนี้มีตังค์ซื้อได้แล้ว

เช่นเดียวกับนักร้องหนุ่มใจบุญคนนี้นะคะ

อย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมชอบช่วยเหลือคนอื่น
รวมไปถึงสัตว์จรจัดตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
โดยเฉพาะเหล่าน้องนะคะที่ชื่นชอบดนตรีด้วยกันค่ะ

อย่างก่อนหน้านี้นะคะก็มีน้องสองคนเนี่ยค่ะ

หนุ่มการไปเจอแล้วก็ถามว่าเอาหนู
ทำไมไม่เอาไมค์มาเอาลำโพงมาเสียงจะได้ดัง
แล้วความน่าดูคือเด็กนักเรียนสองคนบอกว่า
คือขันว่าจะเก็บตังค์เนี่ยก็ปีหน้าเลย
ทำการซื้ออุปกรณ์ ให้น้อง ทันที ทั้งไมค์ทั้งลำโพง น้องเห็นแล้วโอ้โหมันเป็นภาพที่แบบ เฮ้ยไปซื้อให้เลยเหรอ อ๋อค่ะ
เขาดีใจอะเด็ก น้อยได้ร้องเพลงแล้วมันเสียงดังขึ้นเนาะเออ
ได้หารายได้ด้วยนะช่วงปิดเทอม
คุณผู้ชมไปต่อเลยละกันนักร้องหนุ่มหมอลำโอปป้าลำเพลินวงศกรค่ะ
เรามักจะได้อ่านข่าวความใจบุญของเจ้าตัวที่มีต่อน้องๆนักเรียนอยู่บ่อยๆนะ
ก็เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเข้าใจหัวอกน้องที่ชื่นชอบในเสียงดนตรี
แต่ไม่มีทุนทรัพย์ค่ะที่จะสารฝันความฝันของตัวเองได้
เพราะว่ากว่าจะมาเป็นลำเนินวงศกรในวันนี้
เจ้าตัวบอกเลยว่าชีวิตมันปากกัดตีนถีบนะ
เดินทางร้องเพลงหารายได้มาแล้วเช่นกัน
งานนี้ค่ะพอเห็นน้องที่มีความฝันเรื่องดนตรี
ก็มักจะยื่นมือเข้ามาช่วยน้องทันทีเลย

ก็จัดกิจกรรมเพื่อร่วมสมทบทุนนะคะ
บ้านกรวดวิทยาคารจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่ง
เป็นโรงเรียนที่เจ้าตัวร่ำเรียนมาค่ะ

เออนะเอาตรงไหนเนี่ยมันขาดแคลนอยู่ค่ะ
ทางโรงเรียนไม่ค่อยมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ค่ะ
เจ้าตัวก็เลย มักจะจัดกิจกรรมหารายได้ อาจารย์
เพื่อสมทบทุนให้กับทางโรงเรียน

แล้วก็เพื่อใช้จ่ายในการพาน้องไปแข่งขันดนตรีตามสถานที่ต่างค่ะ
รออะไรคุณผู้ชมค่ะปรบมือให้กับสามหนุ่มเลยดีกว่านะคะ
รักมากอันนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่ยั่งยืนจริง
เป็นการช่วยเหลือให้เขาได้สร้างอาชีพต่อ
ได้หาความรู้ต่อได้มีการแสดงต่อไป
แน่อาจจะมีศิลปินหน้าใหม่ที่แบบว่าเกิดจากผลงานที่พี่มอบเครื่องดนตรีให้ก็ได้
เห็นแล้วปราบปลื้มใจมากจริงนะคะ